ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชม

คือลูกค้าสั่งอาหารว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินสดนะ

ลูกค้าออกมารับแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ จะรู้ได้ยังไงจะบอกให้รู้ได้ยังไงอะ อ้าวหนูอะ
หนูมาตามหมุดพี่หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน เออ
แล้วพี่มาพึ่งขึ้นมึงขึ้นกูกับหนูทำไม อะไรของมึงเนี่ย
ก็ก็คนไม่รู้แล้วจะให้รู้ไม่ใช่แล้วรายเดอร์จะรู้ไหม
ดมันตกตรงนั้นนะพี่ แล้วพี่มาขึ้นมึงขึ้นกูกับหนูทำไม
แล้วมึงยังไงเนี่ยกูไม่แดกแล้วข้าวเอากลับไปเลย เอากลับไป
เอาพี่ต้องจ่ายดิมันเป็นเงินสดนะพี่ ไม่จ่ายหรอก
ก็เจอแบบนี้จะจ่ายทำไมอะมามามายืนอย่างนี้
ยืนอะไรอะหนูก็ถามดีดีอะ มีสิทธิ์จะไม่จ่าย
มึงไปโวยวายอะไรมึงจะให้คนเขารู้ได้ยังไงว่ามัน
ว่ามันไม่ถูก ไม่ใช่ท่านจริง ถ้าพี่บอกไม่รู้
หนูก็บอกหนูไม่รู้เหมือนกันแทนที่บอกเออน้อง
น้องลองหาไปตรงนี้ที่ตรงนี้สิเพราะว่าหมุดมันตกตรงนั้น
มันไม่รู้แล้วถ้าเกิดพี่บอกไม่รู้
แล้วหนูจะรู้ได้ยังไง อะ ไม่เถียงครับ เขาไม่เถียงก็ไม่เป็นไร
แต่พี่พูดมึงกูกับหนูขอแจ้งความแล้วกันนะคะ

เออเนี่ยฮะรายเดอร์ผู้หญิงเนี่ยก็อธิบายพี่เข้าไป
บอกว่าพี่หนูก็โทรมาถามทางพี่แล้วพี่ปักหมุดไม่ถูกเนี่ย
แต่พี่แทนที่จะอธิบายมาโวยวายใส่หนูทำไม
คือเป็นเมียของเขาเมียสั่งอาหารเมียปักหมุดผิด
แล้วตอนโทรหาเพื่อถามพี่กัดกับเมีย
เมียด่าเมียวีนรายเดอร์ผู้หญิงคนนี้
เมียด่ามาแล้วรอบนึงพอมาถึงบ้านเนี่ยโอ้โห

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยที่เขาโพสต์เอาไว้ในอย่างดัง
เดี๋ยวจัดให้บอกโอ๊ยเนี่ยพอกันทั้งผัวทั้งเมียเลย
นี่ค่ะแล้วในมุมรายเดอร์นะเขาบอกว่าทุกวันนี้งานก็หายาก
วิ่งหาบ้านจนกว่าจะเจอแล้วเงินตรงนี้
อยู่ดีเนี่ยลูกค้าต้องจ่ายเงินสดให้ใช่ไหม
อยู่ดีลูกค้าบอกว่ามีสิทธิ์ไม่รับอาหารไม่จ่ายตังค์
คืนไปเลยแล้วทำยังไงเขาก็ต้องรับผิดชอบค่าอาหารสิ
ต้องควักกระเป๋าเองเหรอ ใช่ค่ะ
พี่รายเดอร์ผู้หญิงคนนี้เราติดต่อโทรไปหาเลยนะ
ชื่อว่าพี่ไก่ค่ะพี่ไก่อายุสี่สิบเอ็ดปี
เล่าให้กับนักข่าวของเราที่โทรไปหา
เขาบอกว่าลูกค้าคนนี้นะเขาสั่งอาหาร๑๒๐กว่าบาท

ตัวพี่ไก่ขี่หาสิบนาทีก็ไม่เจอเลยโทรหาเมีย
แล้วเมียก็ตอบว่าพอมาพี่ไก่หาเองนะจนมาเจอบ้านตรงนี้ค่ะ
แล้วพอเจอบ้านผัวออกมารับเจอแบบนี้

ไปตามหมุดแล้วก็ มันบ้านเขามันเป็นบ้านมุมอับ เราก็ วนวนหาวนหาคือวนหาสองสามรอบเนี่ยมันคือถ้าสมมติมันไม่ได้เราก็ต้องตั้งหลัก ตั้งหลักมาเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ประมาณสองร้อยเมตรอะไรแบบเนี้ย แล้วเนี่ยมันไปตกตรงตรงบ้านบ้านที่ไม่ใช่บ้านเขาหมุดอะ เราอืม จะโดนผู้หญิงผู้หญิงอะวีนใส่ก่อนแล้วก็บอกว่าไม่รับแล้วไม่กินแล้วคือพอเขาวีนเสร็จ เราก็บอกพี่อย่าวีนสิพี่บอกหนูดีๆ อ๋ออืม
พี่จะวีนใส่หนูได้ยังไงเราพูดกับเขาอย่างนี้

ก็ไม่กินแล้วไม่รับแล้วเขาก็วางสายไป
โอ้โหเนี่ยพี่ไก่รายเดอร์บอกว่าโดนด่าตั้งแต่โทรศัพท์มา
กระทั่งมาถึงก็โดนด่าอีกนะฮะ
เหลือเกินและการปักหมุดผิดของลูกค้าเนี่ย

ก็ได้แต่บอกลูกค้าไปขอให้ลูกค้าเนี่ย
เช็คจุดหมายปลายทางที่ปักหมุดไว้ให้ดี

ตอนนี้พอดีฉันสั่งอาหารคือด้วยความที่บ้าน

ก็ต้องโทรไปแจ้งหรือว่าแจ้งกับทางแอปอะไรเหล่านี้

ใช่ค่ะทีนี้นะชาวเน็ตนะคอมเมนต์กันเพียบเหมือนกันคุณผู้ชม
คุณผู้ชมเดา ไม่ต้องเดาแล้วมั้ง

ใช่ค่ะแล้วบางคนก็บอกว่าอุ๊ยเนี่ยพี่แว่นดำโวยวายแบบนี้
เดี๋ยวเอาอาหารของพระบิดาให้กินนะ
บางคนบอกโอ้นิสัยไม่ดีเลยทำไมไม่โทษตัวเองล่ะ
คือมันก็กลายเป็นกระแสแหละ
แล้วทีนี้คือจริงเขามีการมาตอบคอมเมนต์ด้วยนะ
นักข่าวของเราก็เลยไปคอมเมนต์หาเหมือนกัน
ถามฝั่งผู้หญิงที่เป็นคนสั่งอาหาร

ใช่ค่ะคือก็ถามแหละว่าค่าอาหารจ่ายหรือยัง
แล้วเนี่ยสิ่งที่เธอตอบมานะเธอก็บอกว่า
ไม่จ่ายค่ะเรามีเหตุผลที่จะไม่จ่ายไม่รับอาหารค่ะ
นี่ถามไปเขาบอกใช่ค่ะทำไมเหรอคะ
เป็นภรรยาเป็นคนสั่งกดสั่งเองค่ะ
เป็นคนที่สนทนากับรายเดอร์เป็นคนแรกค่ะ
ส่วนบันทึกการสนทนาว่าอย่างไรบ้างตั้งแต่ต้น

หมายถึงคนที่เข้าไปคอมเมนต์ด้วยรวมถึงนักข่าวด้วยนะฮะ
และที่ถามว่าค่าอาหารจ่ายไปหรือยัง

และเรามีเหตุผลที่ไม่จ่ายไม่รับอาหารค่ะ

ชี้แจงมาได้เราก็พร้อมจะนำเสนอฝั่งของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน